รักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บมันอันตรายมาก ใช่ค่ะ
มากนะครับมีเงินเท่าไหร่ก็รักษาจนไม่พอ
ใช่ไม่มีโรคคือลาบอันประเสริฐนะ

แล้วก็ขอขอโทษคุณผู้ชมที่ทานข้าวเช้าอยู่ด้วยนะคะ
เพราะว่าภาพเนี่ยมันอาจจะดูแบบ ไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ค่ะ ไม่น่าดู

ถูกเปิดเผยมาจากผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิชน

นี่ค่ะท่านไปผ่าตัดผู้ป่วยรายหนึ่งนะ
ตะลึงผ่าตัดถุงน้ำดีเจอก้อนนิ้วกว่าพันเมตร

ลักษณะคล้ายกับชานมไข่มุก คล้ายกับไข่มุกของ
ชานมไข่มุกใช่แบบนั้นคุณผู้ชมพันกว่าเม็ดนะคะ
เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณทัศนัยคุณรัชพรบอกไปนะคะ
ดูแลรักษาเรื่องของสุขภาพกันด้วยนะคะ
แล้วก็ถามกันเยอะว่าไอ้โรคนิ้วในถุงน้ำดี

นี่ถามว่าผู้ป่วยมีอาการแบบอะไรมา
อาการแบบไหนมาถึงมาที่โรงพยาบาล

อาการที่มาคือปวดท้องชายโครงขวาตาเหลือง
อาหารอ่อนเพลียปวดหัวแน่นท้องท้องอืด

ใช่ ตาเหลืองแน่นท้องท้องอืด
ตอนแรกเนี่ยผู้ป่วยคิดว่าเป็นโรคกระเพาะอาหารอักเสบ
แต่พออัลตราซาวน์เท่านั้นแหละค่ะ
นี่แหละค่ะภาพที่เห็นนี่แหละคือคำตอบนะคะ

จริงแล้วมันอันตรายนะโรคนิ้วในถุงน้ำดีเนี่ย
เพราะถ้าเกิดว่ามาพบแพทย์ไม่ทันหรือช้าเกินไป
อันตรายถึงขั้นแก่ชีวิตได้
แต่ว่าเอาล่ะล่าสุดผู้ป่วยรายนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะ
ยังคงต้องนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลอีกสักระยะหนึ่งนะ

นิ้วในไตนิ้วในกระเพาะอาหาร
ในกระเพาะปัสสาวะนิ้วในถุงน้ำดี
นิ้วในถุงน้ำดีเนี่ยนะคะสาเหตุการเกิดเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ได้แน่ชัดเท่าไหร่

คิดว่ามันน่าจะเกิดจากคอเลสเตอรอลที่มันมากเกินไป

วิธีการป้องกันไม่ให้เป็นนิ้วในถุงน้ำดีก็คือ
ต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่และครบทุกมื้อ
ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเกิดจากคนที่ลดความอ้วนอดอาหารอะไรอย่างนี้ค่ะ

หรือคนที่เป็นโรคอ้วนคนที่มีน้ำหนักตัวเกินปกติเนี่ย

คือต้องรักษาสุขภาพหมั่นออกกำลังกาย
ทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะครบห้ามื้อครบห้าหมู่ทุกสามมื้อ
นั่นแหละแล้วก็ควบคุมเรื่องของพวกคอเลสเตอรอลต่างนานา
ก็จะป้องกันการเป็นนิ้วในถุงน้ำดีได้

ใช่สุขภาพประจำปีต้องตรวจนะคะ